ดีแลนเดมี่มาร่วมงานอีเวนต์กันโอ้ยดูภาพดีน่ารักมากเลย
เดมมี่หันหน้ามาเลยลูกพี่อยากเห็นหน้า

พร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ขอถามถึงชีวิตแล้วกัน
คุณพ่อคุณแม่ลูกสามเนี่ยเอาถามจริงได้นอนหรือยัง

คุณผู้ชมแต่ว่าบ้านนี้เขาบอกว่าเรื่องเลี้ยงลูกเนี่ยมันไร้ปัญหา

แต่ที่มันไม่สบายก็มีเหมือนกัน
คนเนี่ยอาจจะมีความวุ่นนิดนึงจับปูใส่กระด้งบ้างค่ะ
ทางด้านพ่อแมททิวค่ะถึงจะวุ่นแต่ก็ดูแฮปปี้นะกับลูกสาว

พี่แมททิวเนี่ยเขายังไม่ตอบเขายังอ้ำอึ้งอยู่แต่พี่ลีเดียค่ะ
ติดเบรกดังเอี๊ยดโครม บ้าน นี้บอกว่า โนจ้ะ พัก ก่อนเหรอค่ะ แต่เอาจริงๆนะก่อนจะมีคนที่สามพี่ลีเดียก็ เบรกแบบนี้นะ เขา ก็โน นะรอบที่ แล้วอะ เออเขาบอกว่า no no เป็นไงอะเซอร์ไพร ส์ เอ อ

อีกหนึ่งเรื่องจำภาพนี้ได้ไหมคุณผู้ชม

ภาพนี้มันเป็นแบบว่าเป็นภาพที่คุณแม่ลีเดียเนี่ย

ขอทวงนิดนึงจะคริสต์มัสแล้วค่ะ
จะมีการมอบของขวัญคืนกำไรให้แฟนบ้าง หรือเปล่าเนาะ

อันนั้นถ่ายกันถ่ายกันเองนะถ่ายกันเล่นๆ

ก็คือจริงๆแล้วมันมันเข้ากันไง
เพราะว่าพ่อพอดีว่ามีงานที่แบบเกี่ยวกับการอาบน้ำลูกคนนี้

เฮ้ยเห็นรูปนี้ยัง ความคิด
ต้องมอบให้กับพ่อนะคะ ใครจะคิดว่าเอาฟองสบู่ไปแปะ
ตรงแต่ละส่วน งาน art งาน art สรุปสิ้นปีจะ create อีกไหมคะ คริสต์มาส
มันเป็นโมเมนต์แบบว่ากันเองนะฮะ
ที่ที่มีการส่งออกสื่อแบบว่าทีเดียว ไม่ตั้งตัวเหรอ
ลุ้นกันใช่ไหมคะลุ้นกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดู

รอดู

จักรจี้อะเออบ้านเนี้ย

สิความรักนี่แบบว่าไม่เปลี่ยนเลยอะ
บ้านนี้เขาสนุกมีลูกเยอะค่ะชอบ จริงนะคะ